คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องการเมืองกันสักหน่อยนะฮะ

ของการรับสมัครสอสอบัญชีรายชื่อ
สมัครกันที่สำนักงานกรกตนะครับ
หลายคนจับจ้องไปที่พักใหญ่

แต่เรื่องของรายชื่อ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์ยังไม่ยื่นนะครับ
ต้องรอก่อนรอนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตัดสินใจนะครับ

พักประชาธิปัตย์นำโดยนายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าพัก
มาพร้อมกับนายชวนหลีกภัย
นายบัญญัติบรรทัศน์และผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนมาสมัครกันอย่างพร้อมเพลียง
ซึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์ประชาธิปัตย์มีหนึ่งเดียวคนนี้
แน่นอนหนีไม่พ้นหัวหน้าพักอย่างนายอภิษฎเวชชาชีวะ

ส่วนพักชาติไทยพัฒนานำโดยนายนิกรจำนงผู้อำนวยการพัก
ส่งผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ

โดยส่งชื่อของนางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพัก
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเหมือนกันนะครับ
เอาล่ะขณะที่พักพลังประชารัฐนำโดยนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก
ก็ยื่นบัญชีรายชื่อสสรายชื่อของพักหนึ่งร้อยยี่สิบคน
เห็นว่าโอ้โหเอาไปแก้กันมาไงคุณ
เครียดประชุมหนักกันเลยนะเมื่อวานแล้วก็ช่วงค่ำช่วงดึกเลยนะครับ
แล้วถึงจะออกมาเป็นชื่อของบัญชีรายชื่อสส

แต่ยังไม่ยื่นบัญชีรายชื่อนายยกรัฐมนตรีของภักดิ์
เนื่องจากต้องรอแคนดิเดตที่พักพลังประชาบรัฐไปทาบทามไว้
ทั้งผลเอกประยุทธ์จันโอชาและนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
ซึ่งนายสมคิตไปทาบทามไว้สองวันก่อนก็ยังไม่ตอบกลับมา
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาก็ไปทาบทามไว้
หลายวันแล้วก็ยังไม่ตอบรับกลับมานะครับ
แต่ก็มั่นใจว่าจะทันต่อกรอบเวลาการรับสมัครวันสุดท้าย
ก็คือพรุ่งนี้ แปด กุมภาพันธ์นะครับ
ส่วนพักประชาพิวัฒน์ยื่นสมัครสอบบัญชีบรายชื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน
แล้วก็ส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสองคน
ก็คือนายสมเกียจสรลำและนางนันทนาสงประชาครับ
ส่วนพักประชาชนปฏิรูปของนายภัยบูลนิติตะวัน
สมัครสอบบัญชีบรายชื่อ สี่สิบ คน
ไม่เสนอบัญชีนายกรัฐมนตรีของภักดิ์
เนื่องจากเขาก็ยกมือโหวตสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชาอยู่แล้ว
ที่มีข่าวว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์พลังประชารัฐ
ตอนนี้แว่วมาว่าหลายพัก
พอ ชื่อของผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อออกมาตามลำดับต่างๆนะครับ
คนในพักบางพักก็น้อยอกน้อยใจเหมือนกัน
ว่าทำไมชื่อไปอยู่ท้ายชื่อไปตกไปหล่นเนี่ยนะครับ
พลังประชาบรัฐก็ต้องมีการจัดใหม่หรือเปล่า
นี่ก็เป็นกระแสข่าวออกมารวมถึงรายชื่อแคนดิเดตนายก

ถ้าสรุปแล้วพรุ่งนี้คงไปยื่นกันต่อนะครับ